เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการชุมนุมเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่เป็นการชุมนุมในโรงเรียนค่ะ
คือเด็กเนี่ยเขามาชุมนุมมาประท้วงกันไม่พอใจผู้ช่วยผอ.
ว่าผู้ช่วยผอเนี่ยลงโทษนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งเนี่ย

แล้วเนี่ยดูสิเด็กออกมารวมตัวกัน
อันนี้เป็นภาพตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
น้องนักเรียนมัธยมเนี่ยก็รวมตัวกันประท้วงอยู่หน้าเสาธง
แล้วก็ชูสามนิ้วแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ในการเรียก
ร้องสิทธิเสรีภาพเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาไม่พอใจผู้ช่วยผอ.
ที่ผู้ช่วยผอทำหน้าที่เป็นครูหัวหน้าฝ่ายปกครอง
แล้วลงโทษนักเรียนหญิงมหนึ่งรุนแรงโดยใช้มือ
ชกเข้าไปที่ศีรษะจนน้องนักเรียนหญิงมหนึ่งหัวโน
แต่นี่ก็ต้องฟังความของทางผู้ช่วยผอด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ช่วยผอก็มีการชี้แจงด้วย
เดี๋ยวฟังข่าวนี้ไปเรื่อยคือเด็กเนี่ยนะคะเขาเรียกร้อง
อยากที่จะให้ผู้ช่วยผอออกมาขอโทษที่ทำโทษเด็กนักเรียน
แล้วเขาก็อยู่กันหน้าเสาทงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ท้ายที่สุดเนี่ยผอเนี่ยนะจะต้องเป็นคนมาพูดคุยกับเด็กเอง
แล้วหลังจากนั้น ทางด้านผู้ช่วยผอที่ถูกกล่าวหา
เขาก็เลยออกมามาชี้แจงเหตุผลที่ทำโทษนักเรียนไป
บอกว่าทำเนี่ยทำด้วยความหวังดีในฐานะที่เป็นครูฝ่ายปกครอง
คือต้องดูแลความประพฤติของเด็ก
แต่เพื่อความสบายใจของเด็กเนี่ยครูก็ได้กล่าวขอโทษนักเรียนหน้าเสาทง
นี่แหละค่ะเลยทำให้เด็กกลับเข้าสู่ห้องเรียนตามปกติ
เดี๋ยวดูตอนที่ผู้ช่วยผอขอโทษหน้าเสาทงหน่อยค่ะ
พุ่งเข้ามาอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย
ไม่อยากให้นักเรียนมีปัญหา ผลการเรียนคือศูนย์รมส ถ้าคิดว่าครูนั้นทำเกินกว่าเหตุ ครูก็ขอโทษ นะนัทชา ครูก็ขอโทษถ้าคิดว่าครูความปรารถนาดีที่ครูมีกับเธอแล้วมันเป็นเหตุที่รุนแรงเกินไปก็ขอโทษโอเคนะ อะ
อันนี้เท่ากับว่ามีการเคลียร์ใจกับเด็กนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะ

แล้วก็จบกันไปในการชุมนุมเรียกร้องให้ครูคนนี้
หรือว่าผู้ช่วยผอคนนี้ออกมาขอโทษนะครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องพูดคุยถึงสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เด็กโดนลงโทษอะไรเด็กถูกชกจริงหรือไม่
หรือผู้ช่วยพอจะว่ายังไงชกเด็กจริงหรือเปล่า

เออเออต้องฟังเพราะว่าอะไรเราก็เลยไปถามไงไปถาม
ขอเรียกว่าน้องบีแล้วกันนะคะน้องนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งที่โดนทำโทษเนี่ยนะ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาช่วงประมาณบ่ายสองโมง
ตอนนั้นคุณครูคุณครูที่สอนน้องเนี่ยนะเขาไปทำกิจกรรมก็เลยไม่ได้สอน
ทีนี้ตัวน้องบีกับเพื่อนสี่คนเนี่ยนะก็เลยเดินไปซื้อน้ำกินที่หลังโรงเรียน
แล้วก็เจอผู้ช่วยผอที่ตะโกนถามแบบน้ำเสียงดุดันเลย

คือตอนนั้นน้องบีบอกว่าพยายามจะอธิบายไปว่า
ครูไปทำกิจกรรมครูไม่ได้สอน
เออก็คาบว่าง คาบเรียนว่าง ใช่
ทีนี้น้องบอกว่ายังไม่ทันได้อ้าปากอธิบายเลย คือทางผู้ช่วยผอเนี่ยบอกว่าให้เอาบัตรมาดู ใช่ค่ะ ก็คือจะดูชื่อดูอะไรเนี่ยแหละแต่ที บัตรประจำตัวนักเรียนนะ
พอน้องบอกไปว่าไม่ได้เอาบัตรมา
ก็ผู้ช่วยผอก็ใช้มือชกเข้าที่หัวอย่างแรง
อันนี้น้องบอกนะน้องรู้สึกเจ็บ
เพื่อนที่ไปด้วยกันอีกคนนึงก็โดนเหมือนกัน
นี่กลับไปถึงบ้านไปดูอุ๊ยหัวโนเลย
เลยเล่าให้กับผู้ปกครองฟัง
เดี๋ยวฟังในมุมของน้องนักเรียนหญิงหน่อยนะคะ
โดนไอเนี่ย

เพื่อนก็อยู่ ใช่ค่ะจะล้มเลยค่ะ
แล้วแบบมึนด้วยทั้งล้มทั้งจะยืน

ครูคือติดธุระค่ะไม่ว่างสอน

แล้วมันเป็นกิจกรรมทั้งโรงเรียนเลยหรือว่าเฉพาะห้องเราหรือยังไง เป็นแบบทั้งโรงเรียนเลยค่ะ ไม่ได้เอาบัตรมาค่ะ

แล้วทีนี้ครูก็เงียบ

ครูไม่อยู่นะฮะพวกเธอก็เลยออกมาซื้อน้ำซื้อท่าอะไรได้

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เด็กบอกก็คือโดนครูชก
คำนี้สำคัญ โดน ครูชกหรือต่อยหน้าเนี่ยนะถูก ต้อง
บอกแบบนี้ว่าจริงหนูไม่ได้เอาบัตรมาเนี่ย

แต่ว่าถึงแม้ว่าครูจะขอโทษแล้วเนี่ย
ก็เลยถามไงว่ามันจะมีเรื่องมีราวต่อไหม
คือน้องบอกว่าจะเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่องเนี่ย
ขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ขึ้นอยู่กับผู้ปกครอง

ใช่ค่ะแต่ว่าก็ต้องรอดูคุณพ่อคุณแม่อีกทีหนึ่งนะคะ
ทีนี้ค่ะทางด้านผู้ช่วยผู้ช่วยผอผู้ช่วยผอคนนี้เนี่ย

บอกว่าตัวผู้ช่วยผอได้รับมอบหมายจากผอ.
ให้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองให้ดูแลความประพฤติเด็กนักเรียน
แล้ววันเกิดเหตุเห็นว่าเด็กโดดไปนั่งกินอาหารหลังโรงเรียน
นี้ก็เลยทำให้ผู้ช่วยผอเข้าไปตักเตือน
แล้วก็ขอดูบัตรนักเรียนจะได้ถ่ายรูปไปดูในระบบไง
ว่าในระบบเคยบันทึกไว้ไหมว่าเด็กนักเรียนคนนี้มีพฤติกรรมโดดเรียน
จะตัดคะแนนต่อไปอันนี้ผู้ช่วยผอบอก
แต่ตัวเด็กนักเรียนบอกว่าไม่มีบัตร
แต่พอเห็นชื่อเนี่ยก็จำได้ว่าเป็นนักเรียนที่ผู้ปกครองเนี่ย
เคยมาฝากฝังเอาไว้บอกว่าช่วยดูแลความประพฤติให้หน่อย
เพราะว่าเด็กนักเรียนคนนี้โดดเรียนบ่อยจนถูกตัดคะแนนความประพฤติ
แล้วทีนี้ผู้ช่วยผอบอกแบบนี้นะคะว่าไม่ได้ชก
แต่ใช้เหมือนกับแบบใช้ มะเงก อะเหมือนกับมะเงกอะ เขก หัวเด็กไปครั้งหนึ่งเก้าสิบสาม คะแนน มันจะ ถึงร้อยแล้ว ผมก็เลยอะมัน หนึ่งคะแนนสองคะแนน
ผู้ช่วยพูดแบบนี้เลยก็ใช้มะเงกเคกไปทีนึง

เพื่อเป็นการตักเตือนเองว่าไม่ให้โดดเรียนอีก แล้วก็ในมุมของผู้ช่วยผอบอกว่าก็ไม่ได้ลงโทษรุนแรงเกินกว่าเหตุนะ คือทำเจตนาดีห่วงใยลูกศิษย์ไม่คิดว่าจะ
ไม่พอใจแล้วก็เอาไปโพสต์ลงโซเชียลจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวแต่เอาอย่างนี้เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายก็เลยตัดสินใจขอโทษเด็กหน้าเสาธงไปแล้ว

ใช่ค่ะขอโทษผู้ปกครองด้วยแล้วก็ผู้บริหาร
รวมถึงขอสังคมที่อาจจะเป็นภาพที่มันไม่เหมาะสม
ยืนยันนะคะว่าที่ทำไปเพราะว่าเจตนาดีกับลูกศิษย
ใช่ผู้ช่วยผอบอกแบบนี้บอกว่าเด็กเขาอาจจะเข้าใจผิด
ก็เลยมีการนัดรวมตัวกันชักชวนกันในโลกออนไลน์นะฮะ
นักเรียนบางคนไม่รู้เรื่องแต่แค่ออกมาแจมเท่านั้นเอง
เพื่อความสนุกสนานก็ออกมาแจมก็เลยกลายเป็นว่า
เป็นการชุมนุมเรียกร้องขอความยุติธรรม
ก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้ทางด้านต้นสังกัด
ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์นายนายกฤษ
ก็บอกว่ากรณีนี้เรียกผู้ช่วยผอมาพบแล้ว
แล้วก็ปรากฏว่าไม่พบว่าได้กระทำรุนแรงตามที่เด็กกล่าวหา

เพราะว่าเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ